เรื่องของเพื่อนบ้าน คุณ ก็จะมีเรื่องของปัญหาที่จอดรถด้วย นะครับ ทำไมคะ ใช่
จอดนานจอดแช่อยู่คนละซอยแท้แต่ว่าชอบมาจอดข้างบ้านเรา
คือจะไม่เป็นปัญหาเลยนะถ้าบ้านเราไม่จำเป็นต้องเอารถออก
และรถออกไปไหนไปส่งลูกป่วยติดเตียงเข้าโรงพยาบาล
มันกลายเป็นปัญหาคุณผู้ชมมาดูคลิปแย่งที่จอดกันนะฮะ
ขอความเป็นธรรมร้องเรียนด้วยนะคะนี่ซอยยี่สิบเจ็ดซอยบ้านค่ะ
อ่าบ้านคู่กรณีอยู่นู้นร้านก๋วยเตี๋ยวนู่น
นี่คือรถคู่กรณีเขาข้ามซอยมาจอดตูดชนตูดอยู่นี่เลย
นี่ รถเราถอยไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเว้นระยะช่องเอาไว้เดินหน้า
เพื่อที่จะขับเคลื่อนที่มารับคนป่วยในบ้านไปโรงพยาบาล
ทำให้คนในซอยออกลำบากเพราะว่ารถลูกเขยจะต้องมาจอดฝั่งตรงนี้ขนาดขนานกัน
เขามาข้ามซอย ข้ามซอยมาตั้งหลายหลังข้ามฝั่งด้วย
นี่แหละฮะจอดนานจอดแช่อยู่คนละซอยแท้ข้ามฝั่งมาจอดตรงนี้นะคุณ
อันนี้ยังดีนะคุณถ้าฝั่งตรงข้ามกันมันจะมีรถจอดประจำอยู่แล้ว
มันกลายเป็นสองฝั่งรถก็จะเข้าออกลำบากแล้วนะฮะ
เจ้าของคลิปเนี่ยก็ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ก็โดยรวมสรุปว่ามีนายทหารเกษียณอายุไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านนู้น
คนละซอยเลยคนละฝั่งเลยแต่เอารถตู้คันนี้มาจอดแช่ในซอยข้างบ้านเธอ
ทำให้เวลาเธอจะขับรถพาลูกสาวที่พิการติดเตียงไปโรงพยาบาล

แล้วก็ยิ่งถ้ามีรถมาจอดอีกฝั่งอยู่แล้ว

มันก็ยิ่งทำให้ซอยแคบเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
จอดแช่ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์อาทิตย์

ก็เขาบอกให้เราเอาไปจอดที่อื่นสิ
เพราะเขาจะจอดตรงนี้นะครับ
ลูกสาวคนโตของเราเคยไปขอให้เขาช่วยถอยรถ

เวลาที่เขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวนะ
แต่วันไหนที่ขายเราก็อรุมอร่วยให้เขามาจอดได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านนาริสราคลองสิบเอ็ดนะฮะ
ตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

จากคนในหมู่บ้านต้องแก้ปัญหากันเองด้วยนะ
หนึ่งนะเหมือนเราต้องช่วยกันเองก่อนนะฮะ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับ

ซึ่งไม่ได้เป็นที่ของบ้านใดบ้านหนึ่ง

หมู่บ้านผมนะทำที่จอดแบบว่า
ตีเส้นตารางเหลืองไว้ให้อะเออ

ของหมู่บ้านนี้ฉันคือคุณจะจอดได้เฉพาะแค่
โซนกำแพงหน้าบ้านของคุณ

แต่ทุกหมู่บ้านมันไม่มีที่จอดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
มันก็ต้องพึ่งพาแบ่งปันกัน
บ้านบางบ้านมีรถหลายคันไปหมดไงคะ

หมู่บ้านนี้โดนลุกล้ำทางเท้าจนไม่เหลือ
เท่าที่เห็นนะมีทั้งต่อเพลิงพักออกมาล้ำถนนแล้ว

ถนนส่วนกลางจอดรถกันเองนะครับ

ไม่รู้จะหาใครมาช่วยในการไกล่เกลี่ย

พูดคุยจบลงด้วยดีนะครับ

เขาจอดแบบนี้เพราะอะไรฮะ ใช่ค่ะ